ใช่ค่ะแล้ววิวที่นี่ดีนะคุณสืบสกุล
อย่างที่บอกว่าวิวหลักล้านราคาอาหารหลักสิบ

ไปนั่งชิวอยู่ริมทะเลทานขนมจีนค่ะคุณผู้ชม

ค่ะเนี่ยมากันแบบจัดเต็มเลยนะ
ใครที่แวะไปกระบี่จะต้องไปที่ร้านนี้ค่ะ
ขนมจีนหน้าเลเลคือทะเลนั่นแหละ
แล้วดูสิคนไปกันเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปที่นี่ไม่ต้องกลัวถูกว่าว่าไม่มีน้ำยานะ

แล้วดูวิวสิคะเราสามารถปูเสือ
ตรงริมชายหาดริมเลแบบนี้ทานขนมจีนไปด้วย
ร้านอยู่ที่อ่าวท่าเลนอำเภอเมืองกระบี่ค่ะคุณผู้ชม
ใครที่แวะเวียนไปเนี่ยนะห้ามพลาดเลยกับร้านนี้
เป็นขนมจีนสูตรเด็ดแล้วก็ต้องไปเช็คอินด้วยนะ
ราคาเนี่ยจานนึงนะสามสิบบาท
แหมกินขนมจีนแบบอร่อยคุณเลือกเลย

ผมอยากกินหลายอย่างน้ำยากะทิน้ำยาป่าผมชอบหมดเลย
ดิฉันชอบน้ำยาปูเวลาไปใต้แบบนี้เนี่ย
ก็ซึมซับบรรยากาศริมชายหาดไปด้วย
จะปูเสือนั่งกินชิวก็ได้
กินเสร็จจะเดินชมหาดก็ได้เหมือนกัน
ทีนี้เจ้าของร้านค่ะนิละกันเรียกนินิแปลว่าพี่สาว
นิวิลาวันบำรุงเขาก็บอกว่า
จุดเด่นของร้านอยู่ที่ร้านติดชายหาด
บรรยากาศดีมีแค่ที่เดียวในกระบี่เท่านั้นแหละ

ชื่อเพจขนมจีนหน้าเล
ลูกค้าก็เลยเดินทางมาเพียบเลยค่ะ

ก็ติดใจกับวิวแล้วก็ขนมจีนอร่อย
ยิ่งช่วงเย็นเนี่ยนะแหมได้ดูพระอาทิตย์ตกดินไปด้วย
โรแมนติกสุดบางคนคู่รักก็
พอทานขนมจีนเสร็จแล้วก็มานั่งชิงช้าถ่ายรูปนะคะ

บรรยากาศก็คือเป็นกันเองแล้วก็ติดชายหาด
แล้วก็ที่ร้านของเรานะคะมีเมนูหลากหลายนะคะ
แนะนำเลยนะคะที่ร้านของเราอะซันเซ็ต
ก็คือตะวันตกดินจะสวยมากตอนเย็นนะคะ
แล้วก็เลยถามนี้ขายดีขนาดไหน
เขาบอกขายดีวันหนึ่งใช้ขนมจีนไม่ต่ำกว่า
วันละเจ็ดสิบกิโลกรัม
แล้วน้ำยาเนี่ยเขามีให้เพียบเลยนะ
น้ำยาทั้งเขียวหวานไก่ทั้งไตปลา ทั้ง ครับ อุ้ย แต่ปลาอยากกิน
น้ำยาแบบแบบหวานก็มีตีนไก่ก็มี
ไม่ใช่แค่นั้นเผื่อใครอยากได้ท็อปปิ้ง
ขนมจีนมีท็อปปิ้งเป็นไก่ทอดก็มีนะจ๊ะ
หรือจะเป็นข้าวยำข้าวหมกไก่เนื้อย่างลูกชิ้นชากาแฟขนมต่างเนี่ยมีเพียบ
ยอดขายวันหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ ห้าพัน ถึง
แล้วร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากแวะไป

วันจันทร์ปิดแต่ว่าวันอื่นเปิดนะคะ
ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเลย
นั่งกินอาหารอร่อยแล้วก็ลมโกรก
เย็นสบายมองวิวทิวทัศน์โอ้นี่น่าไปจริง